ส่วนข่าวต่อไปนี้เป็นเรื่องของวิญญาณเฮียนนะคะ
ที่มีคนเขาขับรถไปส่งแฟนไปบ้านแฟน
ที่จังหวัดราชบุรีขออภัยจังหวัดอุทัยธานี

เขาไปเห็นวิญญาณวิ่งตามรถ
เส้นนี้ค่ะวิ่งตามเป็นระยะทางในหนึ่งกิโลเมตร
แล้วก็เป็นจุดที่ชาวบ้านเรื่องลือกันจริงว่าเส้นทางนี้
ใครมาก็จะต้องเจอวิญญาณแบบนี้อยู่บ่อย
เรื่องราวนี้เดี๋ยวมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันนะคะ

บอกว่าเขาเจอวิญญาณวิ่งไล่ตามรถ
ระหว่างที่เขาขับรถจากบ้านที่ท่าชะอม
ไปบ้านแฟนที่อำเภอหนองฉางอุทัยธานี
นายปัญญาทิพวันอายุยี่สิบห้าปีสามีของคนโพสต์เนี่ย
เขาบอกว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา

เดินทางไปที่อำเภอหนองฉางอุทัยธานีไปเยี่ยมญาติ

เดินทางกลับเข้าเมืองใช้เส้นทางสายท่าชะอมหนองฉาง
ระหว่างวิ่งมาเขาเปิดไฟสูงหน้ารถตลอดทางเลยค่ะ
เพราะว่าสองข้างทางมืดมากไม่มีไฟส่องสว่าง

ทีนี้พอขับมาถึงทางโค้งเลยวัดป่าพริกเข้ามา
จุดนี้มีต้นยางขนาดใหญ่หลายต้น
แล้วก็มีสารเจ้าพ่อขุนด่านตั้งอยู่
ช่วงนั้นฝนตกปล่อยตัวเขาขับรถอยู่
สังเกตเห็นคนยืนอยู่ที่ป่าย่าข้างทาง
แต่ว่าเห็นหน้าไม่ชัดหรอกที่แรกก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะ
ขับไปได้สักครู่มีนกแสกมาบินตัดหน้ารถเขาอีก
ตอนนี้เริ่มหวั่นใจและเริ่มระแวงและขนลุกเลยค่ะ
เหลือปองไปที่กระจกหลังรถขณะฟ้าแลบ
เห็นมีเงาคนวิ่งตามอยู่หลังรถ
ตัวเขาเนี่ยเหลือบมองกระจกหลังไป สามสี่ ครั้ง
ยังเห็นเหมือนเดิมค่ะเงาคนวิ่งตามมา
ครั้งที่ห้ามองไปอีกอ้าวไม่เห็นแล้ว
ทีนี้มองไปที่กระจกข้างรถฝั่งคนขับบ้าง
กลับเห็นผู้หญิงผมยาววิ่งตีคู่ข้างประตูรถมา
ไม่พอนะคะตามมาไม่พอมาแลบลิ้นใส่เขาอีกต่างหาก โอ้โ
โอ้โหคุณนึกภาพตามนะคะ มันเหมือนมันเหมือนในหนังผีอะคุณ
เหมือนยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ หันซ้ายหันขวา
เอามาโผล่ข้างแล้ว อืม แลบลิ้นใส่ด้วย
เห็นแบบนั้นก็เลยเหยียบคันเร่งค่ะ
เพิ่มความเร็วเต็มที่ไปถึงจุดที่มีไฟส่องสว่าง
ทีนี้มองมาอ้าวไม่เจอแล้วผู้หญิงคนที่วิ่งตามมาหายไปแล้วค่ะ
ทีมข่าวนำเรื่องนี้นะคะไปถามพระครูอุทิศธรรมคุณ
หรือว่าอาจารย์มะยมเจ้าอาวาสวัดมะพร้าวสูง
เจ้าอาวาสบอกค่ะว่าก็เคยได้ยินเหมือนกันแหละ
ญาติโยมมาบ่นให้ฟังบ่อยๆว่าเจอวิญญาณมาแลบลิ้นปริ้นตาใส่ บางรายก็มาเจอวิ่งตามรถแบบนี้แหละ ชาวบ้านแถวนี้รู้กัน ดีค่ะ สามสี่ ทุ่มเนี่ย ถ้าไม่มี เหตุจำเป็นก็พอรู้กิตติศัพท์พอดีพอสมควร แต่น้องนี่ที่ที่เขาโพสต์ มานี่เรื่องจริง
ผ่านวัดนี้ยังไงก็ไม่ไปนะคะเป็นจุดที่มีคำล่ำลือว่าหลอนมาก
เขาลงไปดูไปไลฟ์ให้เห็นชัดเลยนะคะ
เนี่ยตอนนี้เขาไปกันตั้งแต่สะพานที่มีคนเล่าขานกันว่าเจอวิญญาณนะนะคะ
แล้วก็ไปพูดคุยกับชาวบ้านไปเจอคุณป้าเสื้อเขียวนะคะ
คุณป้าบอกว่าชาวบ้านแถวนี้เห็นกันบ่อยเป็นผู้หญิงเขี้ยวยาวมาขวางถนน

คนที่ขับมาตกใจเนี่ยถ้าคุมรถไม่ได้เนี่ยขับตกข้างทางเลยนะคะ
บริเวณสะพานแห่งนี้เนี่ยเป็นจุดที่น่ากลัวมากค่ะ
เดี๋ยวรถตุ้มลงไปในทุ่งเดี๋ยวมาตรงนี้แต่ก็ไม่เคยตาย
ไม่เคยตายแต่มีคนเจอเรื่อยคนกลับจากโรงงานรองเท้าเขาก็บอกเขาเจอ
นั่งสาวผมอยู่ตรงนี้อะเราก็ไม่เคยเจอ
เนี่ย นี่ไงมุมแง่ แง่นี้แหละนี่แง่นี้นะก็จะทำท่อตลอด แถวๆนี้เหรอ เนี่ยมุมนี้เลย
มืดนะคะแล้วอย่างที่ป้าบอกนางสาวผมอยู่ตรงนี้นี่ ร้อนนะคะ โอ้โฮเออ ครับ
ทีนี้เพจนี้เขายังพิสูจน์ต่อด้วยนะว่ามีวิญญาณจริงหรือเปล่า
แต่ระหว่างที่กำลังพิสูจน์กันอยู่เนี่ยหนึ่งในทีมงานเนี่ยค่ะ
เริ่มมีอาการแปลกร้องไห้เสียงดัง
ก้มลงไปก้มไปกับพื้นแบบนี้ค่ะ จนทีมงานต้องประคองขึ้นมาทำพิธีเรียกขวัญนะคะ
เลย จุด เทียนมาจุดเทียนมา มา เลย
คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจอันนี้เป็นพิธีเรียกขวัญนะคะ
เขาเรียกขวัญทีมงานหลังจากเจอเนี่ยหลังจากเป็นอย่างนี้
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ต้องทำให้ต้องหยุดการท้าพิสูจน์ไปโดยปริยายนะคะ
แล้วก็ยุติการไลฟ์ในทันที อืม